ตอนที่เขามาเขาเขาเชิญเหรอคะ เอ้าแล้วทำไมไปกับเขาง่ายจังล่ะ ครับ
เอ้าผมก็ไม่รู้กฎหมายเนอะ อ๋อ แล้วเขาบอกไหมว่าเขาจะเชิญเราไปไหน
ผมก็ไม่รู้ แล้วจะเชิญเราไปทำอะไรถามเขาไหมคะ
ผมก็ไม่ได้ถามแต่ผมมาขอ แต่พี่พี่ถาม อ่าว่าไงคะ
จะเอาไปอะไรอีกคะหัวหน้าอ๋อไปให้ปากคำเกี่ยวกับคดีชมพู่นิดหน่อยเดี๋ยวก็กลับ
คดีชมพู่อ่าตอนนั้นเขาอ่าจะเอาเป็นเรื่องคดีชมพู่ใช่ไหม
ทีนี้ตอนที่ไปอยู่เนี่ยคุณนารินไปอยู่กี่คืนไปยี่สิบมิถุนาเนี่ย
ได้ออกมาจากตรงที่เขาพาไปเนี่ยกี่คืนฮะ มันก็ไม่ได้ออกแล้วครับ
จนถึงวันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบสองผมก็ขอขอกลับบ้านไปหาลูกหาเมีย
ผมได้ไหมอ่าเอามึงอย่ามาต่อรองกับเจ้าหน้าที่อ่า
ผมผิดยังผมว่าให้ต่อรองผมจะกลับมาหาลูกหาเมียผมว่ะ
อันนี้ถามเฉยคือมันพาให้คิดนะคะคือพาไปหลายคืน
โดนทำร้ายไหม ไม่มีซ้อม แต่ตวาดตะคอกอันนี้ปกติ ไม่ได้ทำร้ายครับ ครับ
ครับผม ดังด้วย หรือเขาแค่เสียงดัง โอเคแล้วแล้วที่เขาพาเราไปนี่
โรงพักไหมคะ ไม่ใช่นะครับ แล้วไปไหนคะ มันเป็นรีสอร์ทนะครับ
ผมก็ไม่รู้ที่ที่เขาไปนอนนะครับ แล้วเขาให้ออกมานอกห้องบ้างไหมคะ
ก็ออกแค่แค่นอกห้องแล้วก็เข้าไปนอนนะครับ มีมีคนอยู่กับคุณนารินกี่คนคะ
มันก็มีตำรวจสองนายครับ อ่า สองนายครับ หน้าเดิมตลอดเลยเหรอ
สามสี่คืนอะมันก็เปลี่ยนกันมีสี่คนทั้งคน
สี่คืนคืนละสองคนนะครับ อ่าทีนี้แล้วแล้วคืออะ
เชิญแล้วก็ไปอะนะคะแต่ทีนี้คือการที่เชิญ เขาเชิญแล้วไปก็จริงนะคะ
ทนายรัชพลแต่ว่าคำถามคือว่าแล้วเขาจะเอาเอาความเรื่องนี้ได้ไหมล่ะ
ว่าเอาไปต่อให้เชิญแล้วเขายอมไปก็จริงแต่ว่า
แจ้งความกับหมายจับมาทีหลัง ครับ แล้วก็คืออันนี้แหละที่จะมาแจ้งเขา
ตอนที่เอาตัวเขาไปอะ อันนี้มันเรื่องแปลกไงฮะ ก็คิดดูดิ
ไปแจ้งความยี่สิบสามปุ๊บยี่สิบสี่หมายจับออกเลยเนี่ยอ่า
ปกติโหคนธรรมดาไปแจ้งความนี้กว่าจะแจ้งได้กว่าจะสอบสวนอีกหลายวัน
คนไปแจ้งความคือใครคะนางพรสวรรค์เชื้อคมตา ก็คือแม่เด็ก
ในชื่อวันที่แจ้งนะคะ ในชื่อวันที่แจ้ง ใช่ค่ะ อ่า ก็คือแม่เด็ก
ก็คือคนที่คุณชนะภาเล่าให้ฟังว่าเขามาบอกว่าลูกเขาเนี่ยโดนทำร้าย
ใช่ ก็คือก็คือหนึ่งในสองครอบครัวที่ไปคุยแล้วก็เจรจากันจบ
วันที่สิบมีนาคมที่โรงเรียนที่ผอเล่าเมื่อสักครู่นี้ ใช่ค่ะ
เอาแล้วได้ถามกันไหมคะ เป็นญาติกันได้ถามกันไหมว่าเอาไปแจ้งหรือเปล่า
ไปแจ้งทำไม จนถึงตอนนี้คุยกันยังคะ เราไม่ได้ถามค่ะ ยังค่ะ
อ๋อเหรอ บ้านอยู่ใกล้กันไหมคะ ก็ ก็สองร้อยสามร้อยเมตรได้ค่ะ
ก็คุยไม่ได้เดี๋ยวไปข่มขู่พยาน ไม่ได้ติดต่อกันเลยเหรอคะ
อย่างอย่างพี่ชายกับคุณนารินไม่ได้ติดต่อกันเลยเหรอ ตั้ง ไม่ได้ติดต่อครับ
แต่ไม่มีเรื่องบาดหมางใช่ไหม ไม่มีปัญหาอะไรกัน ไม่มี ครับ
เรื่องธุรกิจเรื่องทะเลาะ โอ้ยแต่ก่อนรักกันคำพี่น้องเนาะ
แต่ก่อนจนถึงตอนไหน ก็จนถึงตอนที่ผมถูกจับมา
หมายถึงอันนี้ใช่ไหมคือไม่ที่ฉันจะพยายามถามว่าไม่ได้มีปัญหากันมาก่อนนะ
ครับ ที่ที่กกอกนี่ก็ พี่น้องกัน ครับผม หลายเนาะ เอาเอาอย่างนี้ค่ะ
เอาอย่างนี้คือเรื่องนี้เนี่ยคือทางตำรวจส่วนกลางคือรับเรื่องไว้
นะคะแล้วคาดว่าก็คงจะไม่ได้ยากแล้วแหละ
หลังจากนี้ต่อไปนะคะโดยเฉพาะถ้าเรามั่นใจทั้งพยานแล้วก็หลักฐาน
แต่ว่าถ้ามีปัญหาอีกก็แน่นอนก็ต้องมาออกสื่ออีกเพราะจริงหลายสื่อช่วยกันตอนนี้นะคะ
อันนี้คือฟังก็รับทราบรับฟังไว้แค่นี้
แต่คดีจริงต้องไปสู้นะคะว่าเราบริสุทธิ์จริงหรือเปล่า ครับ